ย้อนกลับไปวัยเด็กเคยกินก๋วยเตี๋ยวที่ถูกที่สุดชามละกี่บาท

ผมเคยทันห้าบาทตั้งแต่สมัยเด็กแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดนะ

ไม่จำไม่ได้โตมาแล้วแก่เลย

ไม่ทัน ไม่มีวัยเด็กโตมาแล้วแก่เลย
ในโรงเรียนขายสมัยประถมประมาณนี้ห้าบาทเจ็ดบาทแล้ว

ร้านที่ระยองเขาบอกว่าเขาขายมาตั้งแต่นู่นนะฮะหกสิบสี่ปีก่อนตอนนั้นชามละสามบาท
บาทปัจจุบันก็ขายขึ้นมาเรื่อยมาหกสิบกว่าปี

ตามยุคตามสมัยเก่าแก่ขนาดนี้มันต้องอร่อยใช่ไหมล่ะ

ร้านก๋วยเตี๋ยวตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ยี่สิบสองทับหนึ่งนะฮะ
ถนนตากวนหาดทรายทองครับ
เทศบาลเมืองมาบตาพุธอำเภอมาบตาพุธอำเภอเมืองตำบลมาบตาพุธอำเภอเมืองระยอง
คุณพัสราสารเจริญอายุหกสิบปีเป็นเจ้าของร้าน
ก็บอกว่าโอ้โหครอบครัวขายก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยเก้าครับ

ที่สำคัญนะเชื่อไหมร้านนี้เคยทำก๋วยเตี๋ยวถวาย
สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพันนีด้วย
แล้วก็เคยได้เครื่องหมายเชลชวนชิมจาก

ขายเพียงแค่เส้นเล็กกับบะหมี่
และเกี้ยวหมูสามอย่างเท่านั้น

ราคา สามสิบห้า บาทครับพิเศษ ห้าสิบ บาท

ใส่เครื่องมากไม่เอาเปรียบไม่ห่วงเครื่อง

แล้วก็มีเครื่องปรุงสะอาดสะอาดสดใหม่ทุกวันนะ

บะหมี่วันละแปดสิบก้อนขายหมดทุกวัน

อยู่ที่ตลาดมาบตะพุธ

วันจันทร์ถึงวันศุกร์เก้าโมงเช้าถึงบ่ายโมงครึ่ง

ทันสมัยสองบาทด้วยค่ะ

หลายคนก็บอกว่าสองบาทก็มีนะ

แต่ก่อนนู่นสามบาทก็มีเหมือนกัน